ยืนสู้นอนสู้แบบเนี้ยเราต้องเป็นทุกอย่าง
มันไม่มีแบบอ่อนอ่อนให้เราเลยค่ะ
มีแต่คนเก่งๆเท่านั้นนะคะที่ได้เข้ามา
เพราะว่าหนูเป็นคนที่แบบจริงจังกับชีวิตมากค่ะ
แล้วแบบหนูแพ้ไฟต์นั้นคือหนูรู้สึกว่า

หนูเป็นคนที่ชอบการชัยชนะมากค่ะ
หนูรับมือกับความพ่ายแพ้ไม่ไหว

ตื่นมาหนูไม่รู้ว่าความสุขมันคืออะไร
ความสุขหน้าตาเป็นอย่างหนูยิ้มครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่

หนูทำร้ายตัวเองหนูฆ่าตัวตายหลายครั้งมากค่ะ

สมัยตอนที่เราเป็นนักสู้อะไรอย่างนี้
คือเริ่มต้นมาก็คงเป็นพื้นฐานนักมวยอยู่แล้วเนาะ

หรือว่ามันเข้าไปสู่แวดวงนี้ได้ยังไง
ตอนนั้นหนูเก็บตัวทีมชาติค่ะที่ค่ายเดชรัฐ
หนูก็ซ้อมซ้อมไปแล้วมีเคเลนที่เขามาซ้อมกับหนู

เพราะว่าแบบหนูก็อยากลองทำอะไรใหม่ๆ

แบบ รายการผู้หญิงที่ใหญ่ที่สุดในโลกอะค่ะ อืม

คืออย่างนี้นะเราเราเราปั้มกับเขาเนี่ยคือตอนนั้นเราเรามีทักษะอะไรพื้นฐาน

ใช่ค่ะไล่แขนธรรมดาแล้วเขาก็ เห็นเหมือนแบบเห็นว่าหนูแบบ

หลังจากนั้นคือพอเราเปลี่ยนเวย์เนี่ยเอาจริง

ตรงนี้เนี่ยเราก็รู้ว่าเส้นทางของเราถ้าถ้ามันจะไต่ไปเนี่ยมันก็จะมีไปซีเกม

ต่อสมมุติว่าเอเชียนเกมจำไม่ได้ว่ามีไม่มียังไงโอเคโอลิมปิกยังรอนาน

ตัดสินใจส่วนหนึ่งไหมว่าอันนี้เป็นจุดหนึ่งไหมทำให้เรารู้สึกว่า
ไหนก็มีโอกาสแล้วก็ลองเทิร์นโปรอาชีพไปทางเส้นนี้ไปเลย
ใช่ค่ะหนูรู้สึกว่าตอนนั้นแบบหนูชิงแชมป์โลกแล้วแบบหนูได้เหรียญทองหนูรู้สึกว่า
หนูอยากทำอะไรใหม่ๆบ้างอยากลองเปลี่ยนอะไรใหม่ๆบ้างค่ะหนูก็เลยแบบโอเคค่ะลองดูค่ะ

ตอนนั้นหนูรู้สึกว่าตอนนั้นมวยไทยยังยังไม่ดังยังไม่ดังใช่ไหมคะรู้สึกว่ามันก็เหมือนเหมือนจุดมันไม่ไหวมันแบบจุดที่สูงสุดแล้วค่ะหนูเลยคิดว่าเออลองเปลี่ยนดีกว่า
แล้วตอนนั้นถ้าเกิดว่าอยู่จะต่อยอาชีพมันไม่ดีกว่าเหรอ?
ถึงว่าเป็นมวยไทยพวกอาชีพอาชีพอย่างเงี้ยหรือว่ามันก็สุดเส้นทางเหมือนกัน
สุดแล้วค่ะหนูคิดว่าแบบหนูต่อยมวยไทยตั้งแต่แปดขวบอะค่ะ
หนูคิดว่าหนูต่อยมวยไทยมาตลอดแล้วแบบหนูแบบอยากลองอะไรใหม่ๆค่ะ อืม

พอหลังจากนั้นพอเราเข้าเส้นทางตรงนี้ปุ๊บจริงแล้วมันก็มีหลายทางให้เลือกนะครับ

ใช่ค่ะตอนแรกแบบหนูซ้อมแค่สองเดือนแล้วเขาบอกว่าเอออยากให้ลองต่อยสมัครเล่นก่อน
ใช่ค่ะหนูต่อยสมัครเล่นที่พัทยาก่อนนะคะรายการเล็กๆแล้วแบบคู่ชกหนูก็คือต่อยมาแล้วห้าครั้ง แล้วแบบแล้วหนูครั้งแรกคือศูนย์ศูนย์เลยครั้งแรกหนูก็ไปถึงหนูก็ซับเลยยกสองม

ใช่ค่ะพอเสร็จแล้วผู้จัดการหนูก็เลยบอกว่าเออ turn pro ไปเลย ใช่ค่ะแล้วก็ไปต่อยที่อเมริกาเลยค่ะ
อืมนั่นคือเส้นทางคือจริงเราอาจจะ เจอคนถูกจังหวะด้วยเนาะ

อ่าแล้วสุดท้ายมันมันไปเข้าตรงนั้นได้ไง

ที่สิงคโปร์ใช่ไหมคะใช่เหมือนมันมีโอกาสเข้ามาแล้วแล้วหนูว่าเออโอเคอยากตอนแรกหนูอะซ้อมๆอยู่ใช่

หนูแบบโอ้โหอะไรวะเนี่ยหนูแบบตั้งใจ ซ้อมมากใช่ค่ะแต่คุณได้ต่อย ยู เอฟ ซีเออซ้อมมันตั้งนานเออ
หนูแบบอ้าดีใจมากเลยค่ะ ใช่ อ่า อ๋อคือมันก็เลยเป็นที่มาว่าตอนที่ข้ามไปที่ ยู เอฟ ซี เนี่ยคือขั้นตอนทุกอย่างมันมันเร็วไปหมดนี่กี่ กี่ปีเนี่ย ใช่ หนูแบบ หนูจำไม่ได้แล้วค่ะ เออแต่มันแป๊บหนึ่งคือมัน
ช่วงหนึ่งช่วงโควิดใช่ไหม ไม่งั้นเราอาจจะ ใช่
ตรงนี้ โหเป็นรายการแบบในฝันหนูมากเลยแบบทุกอย่างแบบดีมากเลยค่ะ
แบบเขาดูแลทุกอย่างดูแลแบบดีมากเลยค่ะ
แบบมีนักโภชนาการมีนักกายภาพบำบัดแบบอาหารแบบนี้เขาคุมทุกอย่างให้หมด

ใช่ค่ะแบบเขาดูแลดีทุกอย่างมากเลยค่ะ
แล้วแบบหนูก็แบบหูแบบหนูแบบหนูตกใจมากเลย
หนูก็ไม่แปลกใจว่าทำไมทุกคนนักสู้ เอ็ม เอ็ม เอ ถึงอยากเข้ามา

คือเป็นรายการที่ใหญ่อันดับต้นๆของโลกแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยคือในอเมริกาคือคนดูนะ

คราวนี้จุดหนึ่งที่หลายคนก็คงจะสงสัยแล้วก็ถามกันว่าเฮ้ย
ทำไมเรามีนักกีฬาที่ที่เก่งอยู่แล้วนะคนไทยเนี่ย
เอาเป็นว่าถ้าเราถ้าเรายืนสู้เนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นรองใครอยู่แล้ว
ส่วนกราวเกมเกมนอนเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่เราต้องฝึกนะครับ
แต่ของโลมามันเร็วมากแล้วไปตรงนั้นเนี่ยคือทุกคนก็ควรต้องตั้งคำถามกับเราเหมือนกัน
เชื่อว่าต้องมีคนถามเราว่าเฮ้ยคนไทยเก่งเยอะทำไมไม่มาตรงนี้หรือว่าเรามาได้ยังไง
ตรงนี้จะจะแชร์ให้คนดูฟังได้ยังไงบ้างว่าทำไมนักกีฬาไทยมันยังไปไม่ถึงจุดนั้นกัน
แต่ว่าเราสามารถก้าวไปตรงนั้นได้เร็วกว่าคนอื่น
จุดนั้นนะคะหนูก็คือแบบ หนูคิดว่าเขาเห็นเห็นอะไรในตัวหนูสักอย่างค่ะ
แล้วแบบเขาอยากดึงหนูเข้าไปแล้วหนูเป็นคนที่แบบทำให้เต็มที่ทำ
หนูทำสุดๆทุกอย่างในชีวิตหนูค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไร
แล้วหนูคิดว่าถ้าแบบตอนนั้นแบบหนูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าหนูทำไมหนูถึงถูกเข้าไป
หนูคิดว่าเขาจะเห็นอะไรในตัวหนูแบบนี้ค่ะ อืม
ไปในโซนอื่นไม่ได้เลยเขาถามเราไหม หนูเขาก็ถามค่ะว่ากดดันไหมที่แบบเป็นคนไทยคนเดียวเลยใน ยู เอฟ ซี แล้วแบบผ่านมา สี่ ปีแล้วยังไม่มีคนไทยคนไหนเข้ามา ยู เอฟ ซี เลย
หนูถามว่ากดดันมากๆเลยนะแต่แบบหนูเป็นคนไทย
แล้วแบบคนไทยทุกคนกำลังมองหนูอยู่เวลาที่หนูไฟท์แบบเนี้ย
หนูคิดว่าแบบสักวันหนึ่งก็ต้องมีคนไทยเข้ามาแน่นอน
หนูคิดแบบนั้นเพราะว่าคนไทยของเราก็เก่งอยู่แล้วค่ะ

รายการนี้สูสีคู่ขี้กันในมุมมองของโลมาอย่างนี้
แล้วรวมถึงเคยไปสู้ในรายการเล็กอะไรมาก่อน

เราไม่สามารถเลยว่าเอ้ยเราอยากเจอคนนี้
แล้วแบบบางคนก็เราต้องเป็นทุกอย่างค่ะ
มันไม่มีแบบอ่อนอ่อนให้เราเลยค่ะ
มีแต่คนเก่งๆเท่านั้นนะคะที่ได้เข้ามา
นักกีฬาทุกคนถึงแม้ว่าดูแล้วจะจะยืนสู้ไม่ค่อยเป็น

ก็ถือว่าทักษะเบื้องต้นมีหมดใช่ไหม
ใช่ค่ะเขาแบบเขาเป็นทุกอย่างค่ะไม่ว่าจะยืนสู้หรือนอนสู้
มันอาจจะดูว่าอันไหนเด่นกว่าเขาก็จะ ใช้ความถนัดเขา ใช่ค่ะ
แต่เอาจริงเนี่ยมันแทบไม่ได้เป็นรองทั้งยืนแล้วก็นอน

ความรู้สึกเราหลังจากนี้พอมันผ่านไฟล์แรกเนี่ยนะครับ
เร็วๆนี้แน่นอนค่ะ ไฟหนูไฟต่อไป
ถ้าเป็นแบบต่อเนื่องก็หนูก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
แล้วแต่ผู้จัดการเขาจะรับแบบนี้ค่ะ อื
เป้าหมายคือเราตั้งตั้งไว้ยังไงบ้างกับการที่เราเข้ามาในรายการนี้
โอเคแหละเราอยากเป็นแชมป์โลกอยู่แล้วนะครับ
แต่ด้วยด้วยพิกัดน้ำหนักประเมินคู่ต่อสู้แล้วเป็นยังไง
ตัวหนูแบบหนูคิดว่าแบบเอาแบบ
หนูจะตั้งเป้าหมายแบบทีละขั้นตอนค่ะ
ทุกคนก็อยาก เป็นแชมป์ อยู่แล้วค่ะเฮ้ยเดี๋ยวนักกีฬาเขาเยอะขนาดนั้นเลยเหรอเยอะเหรอแต่ละ รุ่นนะนะโอ้โหจริงๆเราดูมาเราก็ไม่ไม่นึกว่าจะเยอะขนาดนี้ เยอะ นะคะเยอะค่ะ แต่แบบ strawweight แบบมันแบบเก่งเยอะมากค่ะ strawweight อ๋อของผู้หญิงจำนวนนัก
แชมป์จะเปลี่ยนมือเรื่อยเลยค่ะ แล้วถ้าเกิดสมมติว่าเราเราได้เข้าคือ top สิบห้าเนี่ยจะเป็นอันดับที่จะถูก เลือกไปชิงได้ทันทีไหม
ต้องไต่อีก แล้วก็ไต่ไปเรื่อยๆค่ะ จนถึงแบบ top top top ห้าแบบนี้ค่ะ

เราก็นึกว่าถ้าเข้าท็อปสิบห้ามันมันจะมันจะมีโอกาสได้เลย
แต่สุดท้ายเนี่ยคือท็อปสิบห้าเนี่ยตอนนี้

จริงเราชนะไฟล์แรกนี่เขาก็ยังไม่ได้บรรจุเข้าอันดับเหรอ?
ไม่ค่ะพี่แบบคนมันเก่งเยอะมากไงคะ

คนนี้เราก็ต้องชกกับคนที่แบบมีแรง

แสดงว่าหลังจากนี้ถ้าเราจะก้าวกระโดดเนี่ยคือเราก็อาจจะต้องเจอนักกีฬาที่

มีโอกาสไหมไฟล์ต่อไป
ไม่ไม่รู้นะตอนนี้เราคุยกันเราไม่รู้ว่าจะจะ
หลังจากนั้นมันจะเป็นยังไงแต่ว่ามีโอกาสได้เจอแบบในท็อปสิบห้าเลยไหม
มันจะ ก้าวไปเร็วขนาดนั้นไหม?
ใช่ค่ะหนู ตอนแรกเขาก็บอกว่า
หนูก็ยังไม่อยากให้หนูไต่อันดับอยากให้หนูหาประสบการณ์แต่หนูว่า
หนูไม่อยากรอถึงตอนนั้นแล้วหนูคิดว่าแบบ
หนูน่าจะไปหนูต้องเจอค่ะยังไงหนูก็ต้องเจอตัวอันดับอ๋อ
คือถ้าเกิดว่าแพ้ก็ไม่ได้เสียหายกับเราแต่ถ้าชนะคือกำไรเราไปดีกว่า
คิดแบบนั้นค่ะ ก็เป็นโอกาส แสดงว่ามีมีแน่นอนดูแล้ว นี่แหละหนึ่งกับสิบห้ามีสักคนหนึ่ง ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วมันเหมือนกับพวกพวกมวยไหมถ้าเกิดชนะเราแย่งอันดับเลยอะ
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะขึ้นอันดับขึ้นเลยค่ะ ถ้าเราชกกับคนที่มี อ๋อ
เลยเป็นที่มาที่หนูคิดว่ามันไม่ได้เสียหายอะไรกับเราเลย ใช่ค่ะ

รู้ล่วงหน้าเยอะไหมครับเวลาเวลาต้องสู้เนี่ยเพราะว่า เคสไหนที่แบบว่า
รู้เลยว่า ต้องสู้แล้วมีเวลาในการเตรียมตัวน้อยมากเพราะว่า
พวกนี้มันสำคัญคือมันต้องวางแผนมันอาจจะไม่ได้เหมือนเหมือนมวยนะ
เพราะว่าไอ้พวกนี้มัน มีทั้งเกมยิงเกมนอนมันต้องวางแผนกัน ค่ะ
เคยเจอคู่ต่อสู้คนไหนที่แบบมีเวลาในการเตรียมตัวน้อยสุดเลย
ส่วนมากแบบหนูจะรู้ไฟล์ว่าต่อยสามเดือน
แต่ส่วนมากคู่ชกหนูจะเริ่มถอนออกไปใกล้ๆวัน
ก่อนหนูอันนี้แบบหนูแบบรู้ตัวว่าถูกถอนไปแล้วนะรายการ
แล้วแบบหนูมีบินไปเขาบอกว่าเออยังไม่ได้บินวันนี้

แล้วเขาบอกว่าต้องมีคนใหม่เข้ามา
หนูรู้ตัวแค่หนึ่งอาทิตย์ค่ะ
บอกต้องตอนแรกเราแผนกันว่าจะเจอคนนี้ต้องทำแบบ

แล้วเราก็ต้องเปลี่ยนแผนกันกระทันหันหมดเลยค่ะ

คือเรื่องการประเมินเรื่องร่างกายเนี่ยมันไม่น่ามีปัญหา
แต่ว่าการวางแผนนี้ สำคัญใช่ไหม? ใช่ค่ะ

ก็เลยเป็นที่มาว่าเวลาเราได้โค้ชคู่ใจอะไรอย่างนี้

อยู่ที่เขาทำหนูตั้งแต่หนูอยู่ที่ไทเกอร์เลยค่ะ

อันนี้คือเขาช่วยเราทั้งเกมยืนก็ได้

ไม่ค่ะแต่พี่พี่จอร์จจะดูแลหนูทุกอย่าง

มีพี่แฟรงค์มีพี่อเล็กมีพี่วูดดี้

แล้วก็อีกมีเจเจที่แบบสอนเข้าคู่

เราจะโค้ชหนูแบบเราจะซ้อมกันเยอะมากค่ะ

โปรแกรมซ้อมนี่ถ้าถามพวกนักกีฬาระดับโลกนี่
บางทีมันแบ่งการซ้อมยังไงครับ

หรือว่าเวลาในการซ้อมเขาเขาทำยังไงบ้าง

วันถ้าวันจันทร์แบบนี้เราจะมีสอนแบบตัวต่อตัว
ก็คือพี่แฟรงค์มวยปล้ำอย่างเดียวค่ะ

ตื่นเจ็ดโมงเช้าค่ะซ้อมแปดโมง

เขาบอกไม่ได้ไม่ต้องวิ่งไปซ้อม

ก็ตื่นมาเจ็ดโมง เจ็ดโมงแปดโมงซ้อมเลย
อ่า แปดโมงมวยปั้มกับพี่แฟรงค์
โมงสิบเอ็ดโมงพี่วูดดี้
แล้วก็บ่ายสามสี่โมงเจเจ
แล้วก็สี่โมงถึงห้าโมงครึ่งก็คือ

ถ้าวันอังคารก็คือมวยปล้ำแบบนี้ค่ะ
Sparring ก็เหมือนคล้ายๆพวกเนี่ยชวนเชิงเล่นลงนวมหน่อยอ่า
นี่ก็เป็นโปรแกรมที่มันก็จะวนกันไป ใช่ค่ะวนแล้วแต่วันนะคะ
แสดงว่าเวลาว่างหนึ่งวันยี่สิบสี่ชั่วโมงมันก็จะมีมีสองช่วงคือกลางคืนใช่ไหม
แล้วก็ไอ้กลางวันช่วงไอ้กลางวันช่วงแก๊ปเนี่ยที่มันว่างก่อนที่จะไปถึงช่วงเย็นทำอะไรอะ

นี่คือชีวิตของ นักกีฬา ใช่ค่ะซ้อมเสร็จสิบเอ็ดโมงเที่ยงหนูก็ได้นอนแค่หนึ่งชั่วโมงแล้วหนูก็มาซ้อมต่อ

กีฬาทุกคนเนี่ยเขาเคยเล่าให้ฟังแบบโอ้พี่มันแย่มากเลยมันรับมือไม่ได้
มันแบบซ้อมไปมันก็มันเหมือนไม่มีจุดหมายเพราะว่า
มันก็ไม่รู้ว่ารายการจะกลับมาแข่งเมื่อไหร่ไม่รู้ว่าคู่ต่อสู้จะเป็นใคร
เขาจะถอนไหมเขาจะเป็นโควิดหรือเปล่าก่อนที่จะสู้

ที่จริงหนูแบบหนูเจอค่ะเพราะว่าแบบหนูป่วยค่ะ

เพราะว่าหนูเป็นคนที่แบบจริงจังกับชีวิตมากค่ะ
แล้วแบบหนูแพ้ไฟต์นั้นคือหนูรู้สึกว่า

หนูเป็นคนที่ชอบการชัยชนะมากค่ะ
หนูรับมือกับความพ่ายแพ้ไม่ไหว
แล้วหนูก็ป่วยไปเลยค่ะ ใช่ค่ะ แค่ไฟต์เดียวเท่านั้นเลยค่ะ ไฟต์นั้นไฟต์เดียวเลย เราเราเรารับมือกับสิ่งที่เราไม่เคยเจอนะ คือคือณวันเนี้ยคือเล่าให้ ใช่ค่ะ
คนเป็นโรคซึมเศร้ากันเยอะอันนี้พูดตามตรงเราผ่านจุดนั้นแล้ว

หนูตื่นมาหนูไม่รู้ว่าความสุขมันคืออะไร ความสุขหน้าตาเป็นยังไง
หนูยิ้มครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่หนูยังไม่รู้เลยค่ะ
มันเจ็บปวดมากๆค่ะแบบหนูทำร้ายตัวเองหนูฆ่าตัวตายหลายครั้งมากค่ะ
หนูไม่สามารถอยู่คนเดียวได้เลย แม่ต้องให้พี่สาวมาอยู่ด้วย
แม่ต้องมาอยู่ด้วยแม่ต้องหยุดทำงานเพื่อมาอยู่กับหนู

โอ้ความรู้สึกมันจะฟังแล้วขนลุกมากมันมันดำดิ่งมาก
ความรู้สึกแบบนี้มันมันเข้าอันนี้นี่ขออนุญาต พูดได้แล้วใช่ไหม

นะเพราะว่ามันอาจจะเป็น อาจจะเป็นมุมหนึ่งที่เราได้เล่าให้ให้คนที่กำลังมีความรู้สึกแบบเรา
คือตอนที่มันก้าวเข้ามาเป็นความรู้สึกแปลกๆในความรู้สึกเราเนี่ย
ที่เรามาว่าเฮ้ยมันรู้สึกว่าไม่มีความสุขเลยเนี่ย
มันเป็นหลังจากที่พอแพ้แล้วลงเวทีมันเริ่มเลยเหรอ?
ใช่ค่ะ หนูแบบร้องไห้ หนูร้องไห้ หนูไม่คุยกับใครเลยค่ะ
แล้วพี่รู้ไหมคะแบบที่บ้านหนูเขาจะคิดว่าโดนหนูโดนของผีเข้า

คนไทยเป็นแบบนั้นค่ะว่าแบบไปทุกวัดเลยหนูบอกว่าหนูไม่ได้หนูไม่ได้โดนผีเข้า
แล้วแบบสุดท้ายแบบพี่ก็บอกเออลองไปโรงพยาบาลก่อนไหม
ลงไปโรงพยาบาลจิตจิตเวชก่อนไหม

รู้ แต่ไม่รู้ว่าเวลามันจะมันจะเป็นกับเราเป็นยังไง

เขาก็บอกว่าหนูป่วยมาหนูป่วยมาค่ะ
เขาบอกว่าหนูป่วยในระดับที่ รู้สึกว่าอันตราย
ใช่ค่ะถึงก็ต้องแบบแม่ก็นั่งร้องไห้

นั่นคือช่วงที่คือมันสุดหลังจากที่หนูพยายามจะมีฆ่าตัวตายแล้วใช่ไหม

ว่าเราเป็นโรคซึมเศร้าแล้วมันรู้สึกว่าไม่อยากอยู่แล้ว

จนได้สู่เขาไปหาปุ๊บนั่นแหละคือกระบวนการในการรักษานานไหมคะ
หนูใช้เวลาประมาณเอ่อตั้งแต่อายุยี่สิบสองถึงประมาณปีที่จะก่อนจะถึงสิ้นปีเนี่ยค่ะหนูรู้สึกว่า
คุณหมอก็บอกเออไม่ต้องกินยาแล้วบอกว่าหนูดีขึ้นแล้ว
นักบำบัดก็บอกว่าหนูเขาไม่รักษาแล้วเพราะว่าหนูดีขึ้นแล้ว
แล้วการให้ยาก็คือแบบเขาจะไม่จ่ายยาให้หนูแล้ว
โอเคตอนที่ต้องพึ่งยาเนี่ยเราเข้าใจว่ามันคือกระบวนการรักษา
แต่ว่าหลังจากนั้นพอเราปรับชีวิตเราเราทำยังไงเพราะว่าแน่นอนความให้แพ้มัน
มันต้องวนอยู่กับเรา มันต้องมีชนะบ้างแพ้บ้างอะไรเงี้ย เรามารับมือกับมันยังไง ค่ะ
หนูคิดว่าหนูทำดีที่สุด หนูไม่เป็นไรหนูรับหนูรับ
หนูคิดว่าถ้าหนูแพ้อะมันจะหนูจะแกร่งขึ้นค่ะ หนูจะแกร่งขึ้นเรื่อยถ้าหนูแพ้
แต่หนูไม่ชอบความพ่ายแพ้แต่แบบหนูจัดการได้ค่ะหนูคิดว่าไม่เป็นไร
ยังมีต่อแล้วแบบหนูเห็นคุณค่าในตัวเองมากขึ้นค่ะ
อันนี้คือสิ่งที่โอเคการรักษานะมันคือช่วงหนึ่งพอพอเราหายปุ๊บเนี่ย
เรามีมีวิธีการอื่นไหมนอกจากการรักษาคือเช่นแบบนั่งสมาธิหรือว่าไปไปพึ่งทางธรรม

หนูคุยกับนักจิตอะค่ะก็คือมิเลียมเลยทำให้หนูดีขึ้นแล้วหนูก็เลี้ยงหมาด้วยค่ะ
เนี่ยค่ะสามสิ่งนี้แหละค่ะที่แบบช่วยให้หนูแบบดีขึ้นอะค่ะ
บางครั้งแบบหนูไปหาหมอแล้วหนูไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้วค่ะไอ้นักบำบัดใช่ไหมคะ
แต่เขาบอกว่าแล้วตอนนี้ทำอะไรหนูก็เลี้ยงหมาเขาว่า
นั้นก็ลองมีชีวิตอยู่เพื่อน้องหมา หนูก็มีชีวิตอยู่เพื่อน้องหมาตอนนั้นนะคะ อ๋อ มัน

หนูเป็นคนแบบนี้ค่ะ อ่า
ฟังแล้วแบบเป็นเรื่องอะไรที่มันยากมาก

ให้กำลังใจกับคนที่เขาอาจจะมีความผิดหวังที่มันอาจจะแตกต่างจากเรานะ
แต่สุดท้ายเนี่ยมันมันมาจมกับกับความว่าคำว่าโรคซึมเศร้าเนี่ย

หนูรู้ว่าคนที่ป่วยมีรู้สึกยังไงเจ็บปวดแค่ไหน
ไม่เห็นคุณค่าในตัวเองไม่รักตัวเอง
หนูอยากให้ทุกคนที่ป่วยรู้ว่ามันต้องมีสักวันหนึ่งที่เราจะดีขึ้น
แล้วมันจะมีชีวิตที่ดีมากๆเลยถ้าเราออกจากตรงนั้นไปได้
เราต้องเชื่อมั่นในตัวเองค่ะ ว่าเราจะดีขึ้นและเราก็จะดีขึ้นจริงๆค่ะ
ต่อให้แบบเรามีนักจิตที่เก่งที่สุดในโลกเราก็ไม่สามารถดีขึ้นได้

อันนี้คือเรื่องที่หนูผ่านมาได้ เพราะหนูรู้แล้วว่าโอเคการรักษามันทำให้ ใช่ค่ะ
โอเคมันทำอาจจะทำให้เราได้ลืมบางช่วงเวลา แต่ถ้าเกิดว่าตัวเราเองอะไม่แข็งแกร่งพอ ค่ะ

ใช่ค่ะเราก็ต้องแข็งเราก็ต้องก้าวก้าวผ่านเข้าไปค่ะ
ถือว่าเราใช้เวลารักษาเร็วมากนะ เร็วนะ เออโอ้แล้วเราก็ไม่แล้วก็ไม่คิดว่าพอมานั่งคุยกันแล้วแบบ
เออโลมาจะผ่านจุดนั้นคนคนทั่วไปที่อยู่ในวงการเนี่ยอาจจะรับรู้เรื่องราวพวกนี้ใช่ไหม

ใช่ ค่ะครั้งแรกที่ได้สื่อไทยค่ะ กับสื่อว่า

อืมแต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้อ่าไม่ได้มีตีข่าวมาถึง
ใช่ค่ะแต่ว่าเวลาที่หนูพูดก็มีแบบคนส่งข้อความหาเยอะมากว่าแบบเขาก็ป่วยเหมือนกัน
เขาได้ฟังหนูสัมภาษณ์แล้วแบบเขารู้สึกแบบอยากจะสู้ชีวิตขึ้น
ใช่ค่ะเขาก็เขาก็ป่วยเหมือนกันแบบนี้
เหมือนว่าแบบว่าดีใจมากเลยที่แบบมีส่วนนึงที่ทำให้เขาแบบดีขึ้นแบบนี้
นะครับ การเป็นนักกีฬาระดับโลกนะครับจริงๆมันมีอยู่หลายประเภทมาก

จริงโรมันน่าจะคือคนแรกในประวัติศาสตร์นะ

โดยเฉพาะเป็นผู้หญิงตัวเล็กที่น่าจะตัวเล็กที่สุดในในรุ่น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเสียเปรียบทุกคนเลยค่ะ เสียเปรียบทุกคน

ช่วงชกอย่างน้อยต้องห่างกับเรา ประมาณสัก

น่าจะมีแค่โลมาคนเดียวที่ตัวที่ตัวเล็กที่สุดในรุ่น

ในเอเชียตอนนี้ในรุ่นที่ที่หนูรู้จักมีใครบ้างนะ

แล้วของของชาติอื่นในเอเชีย
ไม่รู้เลยค่ะ หนูรู้แค่ จีน ใช่ค่ะมีแค่ หมดนะน่าจะ หมดแล้ว

เส้นทางมาดูเหมือนง่ายแต่มันเป็นจังหวะชีวิตนะครับ ใช่
แต่ว่าคนที่เขาจะไปเนี่ย

มันไม่ใช่จังหวะชีวิตเหมือนที่เราเจอโลมาแนะนำเขายังไงว่า

เท่าที่หนูเนี่ยผ่านพบเจอมาเนี่ย

เขาต้องมีความฝันที่ใหญ่มากๆเลยค่ะ
ความฝันที่ใหญ่มีความฝัน
แล้วก็ต้องฝึกซ้อมให้หนัก

มีความฝันแล้วก็ฝึกซ้อมให้หนัก นั่นแหละค่ะ

หนูคิดว่าแบบนั้นน่าจะทำให้เราไปไปได้

พัฒนาตัวเองได้ถูกไหมตลาดมันใหญ่ขึ้นไหม

คนไทยก็อาจจะคิดว่าอันตรายหรือเปล่าวะ

เราก็แค่แบบหนูว่ามันเจ๋งมากๆเลยค่ะ
แบบมีทั้งมวยไทยจูจิซู
มวยปล้ำยูโดมวยสากลรวมกัน mix มาหมดเลยค่ะหนูก็ว่าหนูว่ามันเจ๋งมากๆเลยค่ะ